จะไปติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตง่ายๆของชายที่ชื่อว่าสิโรธฉัตรทองนะครับ
ไปติดตามรายงานนี้จากคุณมนุชาเจอมูลผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี

เวลาไปไหนมาไหนในระแวกใกล้ๆบ้านในอำเภอเมืองสุรินทร์
ปีโป้ศิโรธฉัตรทองนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็มักจะขับรถจักรยานยนต์อยู่แล้วนะคะ
ปีโป้จะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองสุรินทร์ค่ะ

แล้วก็ขออนุญาตหวานใจของพี่โป้เรียบร้อยแล้วค่ะ

พร้อมครับ พร้อมค่ะ
ศาลหลักเมืองสุรินทร์อยู่ห่างจากบ้านของปีโป้

ก็จะชวนพี่ชายไปสักการะขอพรศาลหลักเมือง

ปีโป้นำกราบสการะเสาหลักเมือง

ตามจุดต่างๆภายในศาลหลักเมือง

เวลาได้ไหว้พระไหว้อะไรทำบุญ

นอกเหนือจากการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว

ช่วงเว้นว่างจากการแข่งขันและฝึกซ้อม
การถือศีลแปดปฏิบัติธรรมที่วัด

ในการดำรงชีวิตได้ดีค่ะ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้เดินตามพระเดินอะไร

ก็ สงบด้วยใช่ไหมสงบมากแล้ว

ทำให้เราสดชื่นขึ้นแล้วก็

การที่อยู่ในสนามเราต้องมีสมาธิพอสมควร

ก่อนกลับดิฉันไม่พลาดที่จะขอถ่ายรูปกับปีโป้
ที่ชื่นชอบเขาต่างรุมล้อม

พร้อมกับขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก

เมืองสุรินทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่

มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์